ตลาดมาแล้วค่ะตลาดแห่งนี้เทียนไม่มีนะคะ
มีแต่เนื้อสัตว์ค่ะไปดูราคาเนื้อสัตว์วันนี้กันค่ะ
นี่เลยหมูเนื้อแดงวันนี้นะอยู่ที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทต่อกิโลกรัมนะคะ

สะโพกไก่ค่ะแปดสิบห้าบาทต่อกิโลกรัม
เนื้อแดงวัวสองร้อยสี่สิบบาทต่อกิโลกรัมและ
ก็ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ห้าบาทต่อฟองนะคะ
มาดูราคาของผักกันบ้างผักกาดขาววันนี้ ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม
ผักบุ้งจีน สิบหก บาทต่อกิโลกรัมนะคะ
ผักชีไทยหกสิบบาทต่อกิโลกรัม
ส่วนพริกจินดาแดงอยู่ที่สี่สิบห้าบาทต่อกิโลกรัมนะจ๊ะ